สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว

จะได้พักกันอีกแล้ว วันศุกร์สีฟ้าสดใสซาบซ่าสดชื่น เออ

พี่ที่เขาขับแท็กซี่เขาก็ได้เฮนะ
เพราะว่าเรื่องของอัตราค่าบริการแท็กซี่
เขามีการปรับให้สูงขึ้นนะครับ

เขาก็มีการทำเรื่องของวิจัยมาแล้ว
ทำข้อมูลมาอย่างดีว่ามันสามารถปรับได้ประมาณไหน
อัตราค่าแท็กซี่มิเตอร์ขึ้นมาใหม่
ซึ่งในท้ายประกาศกำหนดให้มีบังคับใช้ทันที
ก็คือในวันถัดไปที่มีการประกาศนั่นเองนะครับ
แต่ว่าทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านบอกว่านี่ที่มีข่าวมาว่าสามารถปรับขึ้นได้
ไม่ใช่ว่าอยู่พี่แท็กซี่จะไปปรับอัตราค่าบริการได้เองนะ
เพราะก่อนที่จะไปปรับเรื่องของราคาเนี่ยต้องเอาไอ้ตัวมิเตอร์ไปปรับจูนราคาใหม่เสียก่อน
คือทางกรมการขนส่งครับเขาได้เตรียมพื้นที่ที่บริเวณสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
อาจจะยังไม่ค่อยคุ้น ชื่ออะไรดีนะ
ไม่เอาสิแล้วก็พูดชื่อใหม่ไปเลยจะพูดชื่อเดิมทำไมเดี๋ยวเขาก็ต้องจำชื่อใหม่อยู่ดี
สถานีกลางบางซื่อถ้าพูดชื่อนี้อาจจะพอคุ้นกันแล้ว
แต่จำชื่อใหม่กันแล้วกันเขาจะมีการเปิดพื้นที่ในการปรับจูนมิเตอร์กันตรงนั้น
ใช่แล้วล่ะครับคุณชิสาถามว่าปรับใหม่อย่างไรกันบ้าง
ก็ปรับราคาขึ้นจากเดิม สามสิบห้า บาทเป็น สี่สิบ บาทนะ
ระยะทาง หนึ่งถึงสิบ กิโลเมตรแรกเนี่ยก็มีทั้งรถเล็กรถใหญ่เดิมเนี่ย
กิโลเมตรละห้าบาทห้าสิบสตางค์ก็ปรับเป็นหกบาทห้าสิบสตางค์ขึ้นอีกบาทนึง
ส่วนระยะทาง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรจากเดิมเนี่ยหกบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหม
ก็ปรับขึ้นเป็นกิโลเมตรละเจ็ดบาทไปเลย
ส่วนรถติดจะคิดนาทีละสามบาทจากเดิมแค่สองบาทเท่านั้นเอง
แต่ย้ำตรงนี้ไม่ใช่ว่าอยู่พี่แท็กซี่จะไปปรับเองได้
เพราะทั้งหมดทั้งมวลมันต้องผ่านการอ่านค่ามิเตอร์
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอามิเตอร์อันเก่าเนี่ยไปปรับจูนใหม่กับทางกรมการขนส่ง
ก็ได้เตรียมพร้อมกันสำหรับทั้งผู้โดยสารด้วย

ครับ ข่าวนี้เห็นบอกว่าผู้สูงอายุ
ดีใจเลยว่าจะได้เบี้ยผู้สูงอายุ

แต่ข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือปลอม

นี่ฮะเรื่องนี้จากกรณีที่มีผู้โพสต์คลิป

เอ๊ะข่าวดีเพิ่มเงินผู้สูงอายุ
ได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน

คุณรู้ได้ไงห้าสิบแล้ว เออ โอ้เหรอฮะหน้าเด็กนะ
คือจริงเขาหกสิบแล้วเขาโกงมา
โอ้โหเกษียณแล้วนี่

เป็นข้อมูลเท็จนะฮะเป็นข่าวปลอมครับ

การจ่ายเบี้ยยังชีพยังคงยึดระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น
โดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ
เป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้นะฮะ ยังไงบ้างครับ
ระหว่างอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ยนะฮะจะได้รับเบี้ยยังชีพ
อัตรา หกร้อย บาทนะครับต่อเดือนนะ
อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเนี่ยได้รับอัตราอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท
ครับอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ยแปดร้อย บาท
อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับดอกเบี้ยยังชีพ
ได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลคือเบี้ยยังชีพที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุ

ใช่ครับได้รับไม่เท่ากันนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะเช็คข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะฮะ
หรือโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นะครับ
คุณชนะอยากได้สักเดือนละพันไหม
เดือนละพันต้องช่วงอายุเท่าไหร่

อะ

ไม่รู้ว่าเขาหวังดีจริงหรือเปล่า

ระวังตัวให้ดีไว้เถอะ

หวังดีแหละหวังดีแหละนะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องราวของผัวหึงเมียหึงโหดถึงขั้นว่าใช้ไม้ที่มันมีติดตะปูไว้
ตีเมียหัวแตกบาดเจ็บจนชาวบ้านต้องให้มีการมาช่วยเหลือกันอย่างด่วนเลยค่ะ
โอ้โหน่าเห็นใจเนี่ยค่ะคุณค่ะเมียเลือดอาบเลยนะคะ
นั่งร้องไห้อยู่อย่างเงี้ยครับ โอ้โหทีมกู้ภัยสว่าง เอ่อทีมกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถาน
ก็รีบมาประถมพยาบาลและทำแผลให้กับพี่ผู้หญิงคนนี้ ครับ
ชื่อคุณนงครานบุญรอดอายุสี่สิบหกปีค่ะบาดเจ็บแบบนี้เพราะว่าถูกสามีตัวเองเนี่ย
ตีหัวนะคะนั่งอยู่บริเวณบ้านพักของเพื่อนบ้าน
บริเวณอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดทีมกู้ภัยก็ประถมพยาบาลเนี่ยนะคะ
เลือดเยอะจริงแล้วก็นำส่งเธอไปที่โรงพยาบาลเบาะไร่
ไปถามเจ้าของบ้านนะคะเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็คือนายมานพสว่างศรีค่ะนี่เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวเขาเองนี่แหละซื้อเบียร์
ตั้งใจจะมานั่งกินกับนางนงครานนี่แหละแต่ว่านั่งได้ไม่ถึงห้านาที
นายหนุ่มซึ่งเป็นสามีของนางนงครานก็ตามมาถึงที่บ้านนะคะ
แล้วใช้ไม้ติดตะปูเนี่ยตีเขาที่หัวนางนงคราน
แล้วผู้ก่อเหตุก็ขี่รถซาเล้งเข้าบ้านไปค่ะ
ก็คือหึงเห็นเมียนั่งดื่มอยู่กับผู้ชายคนอื่น
ก็นี่แหละค่ะก็เลยเกิดเป็นเหตุเป็นคราวขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยตามไปที่โรงพยาบาลนะคะ
เพื่อที่จะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากลูกสาวของนางนงคราน
ซึ่งรออยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์นะคะหลังจากที่นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ลูกสาวนางนงครานบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยลงไม้ลงมือตีกันแบบนี้หลายครั้งแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้มีการข่มขู่ด้วยว่าจะเอาให้ตาย
ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาพูดเองนะได้ยินว่าสามีพูดว่าเดี๋ยวจะตีให้ตายเลย
นี่ไงคำพูดนี้ทุกอย่างใช้เป็นหลักฐานได้เลย
แล้วถามว่าโดนไอ้ตะปูเนี่ยเจาะเข้าไปลึกไหมตัวผู้หญิงก็พูดเอง
หมอบอกเขาว่าเจาะเข้าไปลึกมากซึ่งถ้าโดนตะปูเจาะไปตรงหัวคุณคิดดูแล้วกัน
มันถึงตายได้เลยนะ นั่นคือสมองนะคะแล้วมันส่วนบอบบางด้วยนะคะ
ลูกสาวเลยบอกเดี๋ยวหลังจากนี้พาแม่ไปแจ้งความที่สภ.บ่อไร่แน่นอนนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยภาพภาพนี้มันทำให้คนในโซเชียลเขาคอมเมนต์กันไปเยอะมาก
แต่ต้องบอกเอาไว้ก่อนดูแล้วเนี่ยดูไปพร้อมกันแล้วต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูกันด้วยว่าเอ๊ะ
ตั้งคำถามกันเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงแล้วมันเป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่
ให้ดูภาพเต็มกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปของภาพนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับคือเพจโซเชียล
ฮันเตอร์เขานำมาโพสต์เอาไว้ เอาจริงถ้าไม่ได้เบอร์อะไรเนี่ย
มันก็จะเห็นมากมายหลายอย่างทั้งเรื่องของชื่อหน่วยงานสถานที่ รวมไปถึงเครื่องดื่ม
ที่มีการวางเอาไว้ตรงนี้บนโต๊ะเนี่ยแล้วหลายคนเขาก็มองว่า
ไอ้ภาพนี้ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโรงพักอันนี้อาจจะนะ
แล้วเราก็ต้องมาดูว่ามันเกิดขึ้นบนโรงพักจริงหรือไม่
แล้วสถานที่ตรงนั้นเขาจะมีการออกมาชี้แจงอย่างไร
ก็ต้องให้โอกาสเขาชี้แจงกันด้วยถูกต้องแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยมันมากันเพียบแล้วไง

คือจะมีอาหารอะไรต่างเนี่ยก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่เรื่องของเรื่องตั้งคำถามกับเครื่องดื่มมึนเมา
ก็เท่าที่เห็นถ้าไม่ได้เบลอนะก็จะเห็นว่าเป็นขวดเบียร์ตั้งอยู่อย่างนั้น
คำถามเลยเกิดขึ้นว่าถ้าที่นี่คือโรงพักจริงสถานที่ราชการสามารถนั่งดื่มสังสรรค์แบบนี้ได้หรือเปล่า
แต่ผมว่ายังไงซะหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเขาน่าจะเห็นภาพนี้แล้ว
เดี๋ยวคงจะมีการออกมาชี้แจงว่านี่เป็นเหตุการณ์เก่าที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือเปล่า
หรือเป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นที่นั่นจริงหรือไม่
แล้วถ้าเกิดขึ้นจริงเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อเป็นการตอบคำถามสังคม
อันนี้สำคัญเลยจริงเพราะว่าคนวิพากษ์วิจารณ์มีมากมาย ใช่
มีทั้งคนที่เข้าใจไม่เข้าใจนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ชี้แจงให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเหมือนกันละกัน ครับ ใช่ครับ
ไปดูสาวคนนี้บ้างครับเขากำลังจะแต่งงานก็เลยไปจ้างทำบายศรีสู่ขวัญเนาะ จ้างทางอินเทอร์เน็ตไปหาเจอร้านนี้เออ อืม
ลองจ้างดูพอบายสีมาส่งครับโอ้โหสาวคนนี้กลับช็อกแบบนี้ฮะ โอ้ นี่ฮะ
นี่บายสีเหรอ บายสีอันนี้คือรูปก่อนนะก่อนที่เขาจะจ้างอะเขาบอกเนี่ยอยากได้แบบนี้
แต่เล่าอย่างนี้ฮะนางสาวดาวเรืองหรือว่าพี่ดาวครับอายุหกสิบปีนะเขาโพสต์ภาพบายศรีสู่ขวัญ
ระบุข้อความว่าฝากเตือนคนที่รับจัดทำงานจัดทำบายสีผ่านเพจนะฮะแจ้งข่าวคูเมือง
สิ่งที่เราสั่งทำราคาไม่เกี่ยงเลยนะแต่ผลงานที่ได้มานี่ฮะ
ออก มาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นไงแบบนี้ฮะ
แล้วเดี๋ยวเรามีภาพเปรียบเทียบนะคุณผู้ชม ใช่
รบกวนทีมงานนิดนึงนะเอาขึ้นมาเปรียบเทียบนี่นี่ จู ใช่
ก็คือภาพที่บอกว่าขอแบบนี้แต่สิ่งที่ได้คือ ได้แบบนี้ฮะ
เนี่ยโอ้โหไม่คุ้มกับราคาจริงเลยนี่ฮะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปยังบ้านพักของเจ้าสาวในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นี่ไปเลยฮะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยฮะพี่ดาวนะฮะเจ้าสาวเขาเล่าว่า
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับได้ตกลงจะแต่งงานกับแฟนชาวต่างชาตินะฮะ
มีกำหนดแต่งงานวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับก็เลยไปเตรียมงานเอาไว้ก่อน
กะว่าครั้งนี้จะจัดเป็นพิเศษกว่า สาม ครั้งที่แล้วคือเขาแต่งงานมาหลายครั้งแล้วเนาะนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการจัดบายสีแต่ครั้งนี้ขอหน่อยนะฮะเขาจัดตามประเพณีทางภาคอีสานนะครับนะฮะ ครับ
ก็เลยไปค้นหาหน่อยค้นหาร้านทำพานบายศรีสู่ขวัญทางอินเตอร์เน็ตฮะ
จนกระทั่งไปเจอร้านหนึ่งอยู่ต่างอำเภอก็เลยส่งข้อความไปถามบอกว่าเจ้าของร้านเอาภาพมาเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อย
พันห้าร้อย บาทนะครับให้เอามาส่งตอนเย็นก่อนวันแต่งงานหนึ่งวัน ครับ
แล้วก็สุดช้ำใจครับเมื่อเขาเห็นบายสีสู่ขวัญอันเมื่อกี้นะฮะ
โอ้โหเสียใจเลยฮะมันไม่ตรงปกครับ
นี่ไงออกมาในลักษณะแบบนี้

แล้วจ่ายไป เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะโอ้ก็เสียดายเงินนะครับ
เพราะว่าบายสีที่ทำมาเนี่ยต่างกับตัวอย่างที่เอามาโชว์นะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ดาวเรืองกันสักนิดหนึ่งครับ สามีนี่แหละก็แต่งหลาย ๆ อย่างแต่อีสานเรายังไม่เคยแต่ง ก็เลยอยากจะทำแบบมีบายศรีมีผูกข้อมืออะไรอย่างนี้ เอางั้นหนูก๊อปปี้ตัวนี้นะลูกก็เลยบอกงี้ เข้าใจไหม ก๊อปปี้ตัวนี้เลยเอาสีเอาสีแบบนี้นะดอกไม้แบบนี้เห็นมันเป็นชิ้นมาเลยอะมันไม่ได้เป็นบายศรีมาเป็นชิ้นมาต่อที่นี่เราบอกเอา ใอืมครับ คือ เอาก็คือเอามาประกอบอยู่ที่หน้างาน อยู่ที่หน้างานเลย ช่เอามากรอบตรงนี้ ใช่ แล้วของมันก็แล้วเขา
ก็เห็นเขาทำแล้วก็รู้เลยว่าเขาทำไม่เป็น
เขาเสียบดอกไม้อะไรก็ไม่เป็นเราก็ยืนดูแป๊บหนึ่ง

ก็เลยทำยังไงก็ต้องยอมแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่คือพอมันถึงหน้างานแล้ว
คุณบี้เขาบอกอะไรก็ต้องยอมแล้ว

คือต้องปล่อยวางอะไรมันผ่านมาแล้วแก้ไม่ได้

ทางเจ้าของร้านเขายังทวงเงินอีกนะ
ที่ค้างเอาไว้อีก สี่พัน บาทนะครับ

โพสต์บอกว่าอยากเตือนผู้ที่จะคิดจะจัดงาน
ก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อนนะครับนะครับ
เพราะไม่ฉะนั้นก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้

ใช่ครับทีมข่าวก็เลยไปติดต่อกับที่ร้าน
เขาก็เลยไม่ให้คำนะฮะก็เลยติดต่อไม่ได้นะ
แต่เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่สะดวก
ก็ทราบเพียงว่าได้ประกาศรับงานประเภทนี้
คือไม่ได้ประกาศรับงานแล้วแล้วก็ยอมรับว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย

แต่เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราเพิ่มถูกไหมคุณจูโด

เชื่อว่าคงเป็นบทเรียนของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ

ใครที่อยู่คอนโดบ้างคะช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยว่า
คุณเคยเจอปัญหาแบบคุณคนนี้หรือไม่

มีคุณป้าคนหนึ่งเขากวาดขยะของตัวเองมากองอยู่ส่วนกลาง
ไม่ได้นะคะกลับพูดใส่แบบนี้ค่ะ
เออคือยังไงนะคือกวาดขยะไปอยู่ในจุดพื้นที่ส่วนกลาง ค่ะ

คือเขาจะบอกว่าเอาเงินที่จ้างรอปภมาจ้างแม่บ้านกวาดขยะละกัน

คือพาดพิงไปว่ารอปภอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร

คือมันไปเรื่องสเปะสปะอื่นไป
เป็นรอปภที่นี่ฟังคำพูดแบบนี้ผมน้อยใจแย่เลยนะ

เอ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ย่านบางแคร์กรุงเทพมหานคร
คนถ่ายสังเกตว่าเขาก็ถ่ายแบบกล้ากลัว
คือไม่ได้ถ่ายหน้าของผู้ที่พูดชัดถูกไหมคะ

ก็เลยให้เราได้เห็นเสียงได้ยินเสียงชัดแบบนี้
แล้วก็นำมาร้องเรียนผ่านเพจเฟซบุ๊กอยากดัง
บอกว่าเจ้าของห้องคนนี้นะคะกวาดขยะออกมากองบริเวณหน้าห้อง

พอเจ้าหน้าที่นิติซึ่งเขาดูแลส่วนกลางนะ
เขาก็ไปเตือนคุณป้าครับกรุณาดูแลความสะอาดหน่อย

โตเถียงแถมยังท้าให้ออกข่าวด้วย

แต่อย่างนี้ละกันอย่าเพิ่งไปโจมตีคุณป้าเขาซะทีเดียว

จากในคลิปเนี่ยเราไม่ได้เห็นส่วนที่เป็นขยะที่ว่า

แต่เป็นข้อมูลที่เขาว่ามานะคะ
ทีนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะว่า
เจ้าหน้าที่นิติเนี่ยเขาก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไง
เลยปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้สงบสติอารมณ์ก่อน

ลักษณะแบบนี้ มีมีขยะอยู่นิดนึงเล็กน้อย

การกวาดขยะออกมาไว้ที่หน้าห้อง

ก็ต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้แบบนี้ไม่ดีถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ก็คือต้องรับผิดชอบขยะ

เราจะปัดให้มันมาทิ้งเลย
ในที่สาธารณะหรือส่วนกลางมันก็ไม่เหมาะ
ก็ส่วนใหญ่แทบจะทุกคอนโดเขาก็ตกลงกันว่า

ก็น่ะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่เขา
พูดเหมือนคุณชนะนะว่ามันจะยากตรงไหน

ก็คือแค่กวาดขยะแล้วก็ทิ้งในห้องของตัวเอง

ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะคะ

ใครที่กวาดขยะมากอง
ตรงพื้นที่ส่วนกลางให้จ่ายค่าปรับ
แต่กฎมันก็อาจจะใช้ได้กับบางคน

เรื่องนี้เราก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะคะว่าเขาดำเนินการแก้ไขยังไง
แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนอยู่ในคอนโด

อีกสักหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับคอนโดแล้วกัน

ผู้ที่ให้เช่าและผู้เช่า

ผู้ที่ทำการเช่าคอนโดห้องนั้นเขาออกไปแล้ว

ทุกอย่างเรียบร้อยดีแต่ไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือ
พื้นที่ ฮะ อันนี้นะคะ ผู้เช่าติดวอลเปเปอร์เองค่ะ ไม่ได้ขออนุญาตเราเลยนะคะ โอ้โหติด
เป็นลายไทยเลยนะคะ ของเราเดิมมันเป็นสีขาวๆค่ะ ฮะ แล้วนี่ก็
เป็นลายไทยสีแดงไปหมดเลยค่ะ ดิฉันคงจะต้องรื้อออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยน
แต่นี่คือห้องที่เป็นอีกห้องหนึ่งที่อยู่ในนั้น
มันมีแค่ห้องนั้นห้องเดียวที่ถูกเปลี่ยนไป

เนี่ยห้องที่โดนเปลี่ยนโดนเปลี่ยนแบบนี้เลย
โอ้โหเปลี่ยนแบบใหม่หมด
ส่วนนี้เจ้าของคอนโดเจ้าของห้อง
ค่ะงงทำตัวไม่ถูก
คอตก ดูสายตาคุณพี่เขา

โดยที่ไม่แจ้งเจ้าของห้องตัวจริงไง

เพราะว่าตัวเจ้าของคอนโดเจ้าของห้องเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมีการปล่อยห้องนี้
ให้คนอื่นเขาเช่าต่อแล้วคนเช่าใหม่ใช่

เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจไม่เช่าขึ้นมาทำไง
ความชอบส่วนบุคคลน่ะเนาะ ใช่ไหม

ดังนั้นใครจะไปเช่าที่ไหนก็ต้องศึกษา
ข้อระเบียบกับข้อกำหนดเงื่อนไขให้ดีด้วยนะคะ ครับ

ชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาฮะ
ว่าขี่มาอยู่ดีเจอสายสื่อสารครับ

ชนนะฮะเกี่ยวได้รับอุบัติเหตุครับ
อันตรายนะเนี่ย อันตรายครับและดีนะที่รถข้างหลังเนี่ยเขาไม่ได้มาเหยียบมาซ้ำนะฮะนี่ครับกล้องวงจรปิดจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับเขาบันทึกภาพขณะรถบัสสองชั้นนะฮะขับผ่านบริเวณสี่แยกอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะ ครับ คือต้อง
รับบาดเจ็บนะครับเป็นหญิงหนึ่งรายฮะอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีครับมีแผลฟกช้ำตามร่างกายฮะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
สอบถามหน่อยสอบถามไปยังผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุฮะได้ขี่รถเนี่ยมาตามถนนรัฐกิจไคลคลา
มาถึงบริเวณสะพานข้ามแยกสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
นี่ นี่แต่จู่ๆครับรถไปเกี่ยวแบบนี้ฮะโอ้โหเกี่ยวที่สายสื่อสาร
แล้วก็ตกลงมาคู่เลยฮะในระยะกระชั้นชิดนะฮะนี่ฮะทำให้มองไม่เห็นนะ
แล้วก็เสียหลักล้มลงตัวเองเขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บ
ฟกช้ำเข่าฉีกนะส่วนยายที่ซ้อนมาด้วย
เขาบอกว่าเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ได้รับบาดเจ็บกันหน่อยครับ
มาตรงๆยังสี่ละลูก เออ สายไฟมัน

สองคน อยู่ซื่อมันหล่นลงมาเลยบ่ เออ อายุด้วยนะ

เห็นไหมเขาบอกขี่มาตรงเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวต้องให้หน่วยงานที่เขาเป็นเจ้าของสายสื่อสารสายเคเบิลมาจัดการ
ใช่ครับช่วยมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่ามันก็เป็น ความเนี่ยนะฮะ นี่ นี่คือต้องมัดเอาไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว
ใช่ครับเพื่อรอมาทำให้มันเรียบร้อยนะครับ
ว่าถ้าที่ดูตอนแรกที่เป็นต้นคลิปคุณจูด้ง
มันเกิดจากการที่เหมือนกับว่าลมมันแรง
แล้วเหมือนพัดให้สายดูตอนนี้เห็นไหม
ตอนแรกไม่มีนะแต่เหมือนกับว่าสายเคเบิ้ลอยู่
มันก็ร่วงหล่นลงมาห้อยระยงระยางแบบนี้
มันอาจจะไม่ได้ขาดลงมาทีเดียวแต่เหมือนมันโดนลมพัด

แล้วมันมีอีกสายหนึ่งฝั่งซ้าย
หน้านู้นก็ยังมีด้วยจนทำให้มอเตอร์ไซคันนี้

ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ โอ้โห
เนี่ยค่ะเตือนกันไปนะคะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีค่ะ

แต่จังหวะนั้นมีรถโม้ปูนน่าจะเบรกแตกอะค่ะ
ข้ามเลนมาชนกระหน่ำทำให้มีผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะข้ามเลนข้ามแยกมาเลยค่ะ
จนชนไปหลายคันเลยนะคะ

สร้างความเสียหายให้กับรถมากมายเลยนะคะ
คุณชิสาลองนึกภาพดูนะ
ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในรถคันที่มีกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพไว้อยู่

ไม่รู้จะทำยังไงไปต่อก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกบ้านคลองรังถนนสายสามสอง
พื้นที่หมู่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

คนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วทางเจ้าหน้าที่จราจรก็ต้องรีบเคลียร์การจราจร
จากว่ามันเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดี
แล้วก็เป็นช่วงเวลาบางคนเข้ากะเย็นด้วย
ภายในนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะ

แต่ที่น่าตกใจมีผู้หญิงคนหนึ่ง

เด็กหญิงพิมชนกโพพระเนาอายุสิบปีเท่านั้นเอง
น้องคนนี้ค่ะเขานำนมเปรี้ยวมาเร่ขายอยู่แถวนี้
แล้วนมเปรี้ยวถูกรถเหยียบกระจัดกระจาย
ดูช่วงเวลาที่น้องเขากำลังขายของอยู่นะ

คือน้องเดินมาขายนมเปรี้ยวกับรถต่างที่จอดติดไฟแดงเนี่ย
ดูดิต้องกอดขวัญเอ้ยขวัญมากอดเรียกขวัญเลยนะคะโอ้โห
ไปถามนายสมานอายุห้าสิบสองปีคนขับรถโม้ปูนหน่อย
ถามว่าคุณลุงมันมายังไงล่ะแบบนี้
คุณลุงบอกว่าก่อนหน้านี้นะนำรถไปซ่อมเบรกมา
แต่พอขับมาถึงที่เกิดเหตุเอ้าเบรกไม่อยู่
คุณลุงเลยใช้เกียร์ต่ำนะคะก็พยายามคุมรถเอาไว้พยายามประคองเอาไว้
แต่ก็ไม่สามารถประคองไว้ได้ก็เลยข้ามเกาะกลางมาชนรถคนอื่นนะ ครับ
หลังจากนี้ทางตำรวจสภศรีมหาโพธิก็จะสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
แล้วก็ดำเนินการแก้ไขต่อไปด้วยค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซ่อมยังไงนะเพราะตัวคนขับเองเขาก็บอกว่า

เนี่ยเป็นปัญหาแบบนี้ก็ต้องสืบไป
เป็นทอดแล้วให้ช่วยกันรับผิดชอบนะคะ
เปลี่ยนอารมณ์พักความเครียดไปกินแหนม

เขาบอกว่าร้านนี้ของดีของเด็ดเลยนะ
ติดตามในช่วงสบัดรอบกรุง

ร้านนี้อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
อยู่ข้างมหาวิทยาลัยราชพัฒนธนบุรี
เขาบอกว่าสะบัดรอบกรุงก็ต้องไปรอบกรุงอย่างนี้แหละนะคุณผู้ชมนะ

ก็ได้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ ไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไป ว่าใครอะไร ทั้งนั้นนะอ๋อโทษ อ๋อ ครับ
ชูรสอีกนิดหน่อย
ราดข้าวมาแบบนี้ถามว่ากินยังไงดี

เขาบอกว่าก่อนกินถ้าสไตล์เขาต้องอย่างนี้ ยังไงฮะ
พริกน้ำปลาเต็มคาราเบล โอ้โห

นี่หมูกรอบเปล่าหรือว่าแหนมทอด

แต่เขาบอกว่าของดีของอร่อยต้องร้านนี้จริง
แล้วเขาบอกว่าจานนี้ที่เขาสั่งมาประมาณแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองถือว่าไม่แพงเนาะ
ไปลองทานกันได้กับร้านลุงขี้เมา
อยู่แถวมหาวิทยาลัยราชพัฒนบุรี

และขอขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยมาทาโกะมารีวิวให้เราได้หิวกันในช่วงบ่ายแบบนี้อีกแล้ว

พาไปที่โรงเรียนแห่งนี้บ้าง
คุณหนูคุณน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาไปโรงเรียนวันแรก
แต่ดันแม่บ้านอยู่ติดโรงเรียนและอะไรเกิดขึ้นติดตามในช่วง สกิดยิ้ม
เอ่อ คือยังไงอะจูด้ง โอ้

คนละเรื่องแล้ว คนละเรื่องแล้วนี่ตำบล

ด้วยความว่าเด็กอะเนาะอาจจะคิดถึงผู้ปกครอง
เรียกตะโมนตะโมนอย่างนี้ทั้งวันว่างไม่ได้เลย

คือถ้าว่างปุ๊บก็มาเรียกตลอดเลย

จากตอนแรกเหมือนว่าส่งบุตรหลาน
เขาไปเรียนแล้วคงจะได้พักบ้าง

เหมือนเสียงนาฬิกาปลุก

มีผู้เข้าชมกว่า สี่ ล้านคนนะฮะ

คนส่งลูกไปโรงเรียนเยอะเลย

ว่าสุดท้ายตะมนต์ออกมาไหม

ใช่ อืม ต้องแบบออกมา

เฮ้เฮ้ ไม่อยากเอาเมีย
มาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเมีย
ไอจะไม่ออกมา
ก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องก็เบี้ยเมีย
ต้องขอเบี้ยเมีย เฮ้ย

เขาเป็นผู้หญิงสวย

ดูเนี่ยหู ดูไม่ออกเลยนะ ใช่ไหม

จริงค่ะเอ็นเตอร์เทนได้ดีเลย
ใช่ฮะคือจริงเขาก็ทำอาชีพแบบเป็น เอ็ม ซี อะไรอย่างนี้ด้วย
แต่ระหว่างที่พักเบรกมันจะมีช่วงที่เล่นกิจกรรม

ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งเป็นพิธีกรด้วย

สุดท้ายมามาไทยรัฐทีวีนี่มาเก่งนะ

ผ่อนบ้านผ่อนรถให้หมดก่อนแล้วคุณค่อยมานะฮะ เออเนี่ย
เห็นไหมคนมีความสามารถอยู่ไหนก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
เตรียมเป้ไว้ให้ดีนะครับเพราะผมจะพาไปเที่ยวไปบุกธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้โอ้โห
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัดข่าว
เย้กลับมาช่วงนี้โอ้โหเจอกับผมเนี่ยพาไปเที่ยวตลอด

ไปไหนก็ไปค่ะ ไปไหนแล้วก็ไปด้วย
ไปด้วยกันสิ น่าจะไปด้วยกันเดี๋ยวพาไปนี่เลย
ไปลอยคอไปดูวิถีชีวิตริมน้ำโอ้โหบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหน
ต้องติดตามในช่วง สะบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับ
วันนี้บรรยากาศดีมากจริงๆครับโอ้โหลมเย็น

ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองครับ
ได้ข่าวมานะครับว่าที่นี่เนี่ยมีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มาก
และมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่ต้องบอกเลยว่าดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆนะฮะ
แต่ว่าที่นี่จะมีอะไรให้ผมดูบ้างตามมาเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับท่านนรงศักดิ์พรมสวัสดิ์แล้ว
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือสวัสดีครับ
ท่านครับอยากให้เล่าที่มาที่ไปของพื้นที่นี้หน่อยครับ
พื้นที่นี้เดิมทีนั้นเป็นพื้นที่โล่งว่างเปล่านะครับ
อาณาเขตโดยรอบนะครับมีความยาวทั้งหมด แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่
แล้วพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ครับจริงๆแล้วเขามีความสำคัญต่อชุมชน
หรือมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในพื้นที่นี้อย่างไรบ้างฮะ
ซึ่งก็มีชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะควายเนี่ยก็ ประมาณห้าครับ

สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับเขามีสัตว์อะไรบ้างนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีนกประจำถิ่นก็เช่น นกเหยี่ยวดำ นกไอ้งั่ว
อีกหลายชนิดนะครับเป็น นกเล็กครับ
ชุมชนก็ให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ไว้อย่างดี
นะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปหาไกด์ชุมชนก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ ครับ ขอบคุณครั บ ขอขอบคุณท่านนายกมากนะครับ ขอบพระคุณครั บ
และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับไกด์ชุมชนแล้วครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านครับวันนี้ที่แรกที่เราจะไปเที่ยวคือที่ไหนดีฮะ
พื้นที่ชุ่มน้ำสาธารณประโยชน์ฮะตำบลท่าเรือ
ซึ่งมีฝูงควายอยู่เป็นจำนวนมากครับ
เขาเข้ามากินอะไรบ้างครับท่านฮะ
พื้นที่ตรงนี้มันจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าครับ
ที่มันเจริญงอกงามมาตามฤดูกาล
เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวขอไปดูน้องควายใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะฮะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ดูหน่อยสิ

โอ้โห เขาสวยมาก
ขาวไม่มีงอเลยแบบเป็นรูปเป็นทรงแบบนี้เลยฮะ

บ
เดินทุ่งย่าดูควายกันมาแล้ว
เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปดูวิถีชีวิตริมน้ำของชาวตำบลท่าเรือกันบ้าง

ครับ ก็จะใช้ประโยชน์จากลำน้ำเนี่ย

คือเขาหาปลาข้างหน้าบ้านได้เลยไหมครับ ได้ได้ได้ และนี่ก็คือปลาที่เขายกยอได้ครับท่านกำนันครับมี

ย่าง ย่างเก็บไว้ได้นาน โอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆครับ
นะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือจะมีทีมงานนำเที่ยว
แล้วก็ให้ความรู้ต่างในพื้นที่ชุ่มน้ำของตำบลท่าเรือเรา
วันนี้ขอขอบคุณท่านกำนันมากนะครับ

และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกเลยว่าต้องมาให้ได้
ที่ตำบลท่าเรือจังหวัดนครนายก
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ

จับควายแถมได้จับปลาด้วย
ผิวหนังของเรา บางทีเนี่ยอาจจะเป็นผื่นลมพิษโดยไม่รู้ตัวนะคุณชนะ ทำไมอะ
ที่คุณเกาคันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กลากเลื่อนอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนคุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด

คือคุณไม่ได้เป็นแต่หมายความว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่า

มันเกิดมาจากอะไรและจะป้องกันแบบไหนฟังข้อมูลนี้ด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมเตือนกันหน่อยนะโรคลมพิษหรือผื่นลมพิษเนี่ยเป็นโรคที่มีลักษณะผื่นนูนคัน

นูนแบบนี้แล้วก็ล้อมรอบด้วยรอยโรคเป็นแดงเป็นวงแดงอะนะคะ
ผื่นนี้จะสามารถขึ้นได้ทั้งตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบหน้าลำตัวแขนขาแล้วผื่นที่ขึ้นมามักจะหายเองภายในหนึ่งวันหรือสองวัน
คือบางคนเร็วกว่านั้นชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวก็หาย
ก็แล้วแต่บุคคลด้วยเหมือนกันนะคะโดยลมพิษมันมีสองประเภทด้วยกัน
อย่างแรกคือลมพิษเฉียบพลันคือผื่นลมพิษที่มีอาการต่อเนื่องเป็นเวลาน้อยกว่าหกสัปดาห์นะคะ
เจอได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และส่วนมากนะผู้ป่วยเนี่ยจะหายจากโรคนี้ภายใน สามถึงหก สัปดาห์
เป็นลมพิษชนิดที่มีความสำคัญมากสำคัญยังไงเพราะว่าถ้าหากว่าป่วยนะบางคนเนี่ยอาจจะแพ้แบบรุนแรงเลยก็ได้นะคะ
ผื่นที่เป็นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอาการบวมมากขึ้น บริเวณใบหน้ารอบดวงตาเยื่อบุปากปากบวม ครับ อืม
รวมไปถึงบวมที่เยื่อบุทางเดินหายใจด้วยนะคือไม่ใช่แค่ภายนอกนะบวมถึงข้างในอะ แน่นหน้าอกหายใจขัดจนถึงขั้นช็อกหมด คือเราจะรู้สึก
ติได้แบบนี้ต้องรีบเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนแบบที่สองค่ะคือลมพิษเรื้อรังนะ
เป็นลมพิษที่มีอาการอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์
เป็นแบบนี้ต่อเนื่องนานกว่าหกสัปดาห์

แล้วก็มักพบได้ในวัยกลางคนคือ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี

แบบนี้แล้วเราต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะคะ
พยายามระมัดระวังเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ต่าง
หรือว่าไปอยู่ในสถานที่หรืออากาศที่เราอาจจะแพ้ง่าย
ถ้าคนรู้ตัวต้องระมัดระวังเอาไว้เลยนะคะ
แล้วก็พบแพทย์ขอคำแนะนำหรือขอยามาทาได้เลยค่ะ
ใช่จำได้เป็นอย่างนี้บางทีก็ต้องทาคาราเมล
คาราไม คาราเมลน้ำมดขึ้นแล้ว อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
เหนียวเลย อร่อยไหม

กำลังเก็บทุเรียนอยู่ดีๆแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นฮะ
ทุเรียนหล่นใส่หัว

เนี่ยไม่ใช่เบานะน้ำหนักเนี่ยต้องมากกว่าสองกิโลแน่นอนคุณผู้ชมครับ

นี่คือน้องผู้ชายคนนี้เขาคอยรับทุเรียนอยู่ข้างล่างนะครับ

อย่างที่เรารู้เขาก็จะสะบัดเพื่อลดน้ำหนักหรือทำให้มันไม่ช้ำอะเนาะใช่ไหมฮะ

แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแหละมีทุเรียนอีกลูกนึง
ไอ้ต้นคั่วทุเรียนนั่นน่ะตรงนั้นมันมีสองลูกเห็นไหม นี่
อีกลูกมันดันหล่นลงมา
น้องเขาก็หลบไม่ทันนะฮะล่วงไป
โดนแบบนี้น่าจะมึนด้วยแล้วก็เจ็บด้วยนะครับ
เป็นจังหวะที่เขาก้มลงไปเพื่อรับน้ำหนักทุเรียนพอดี ใช่
แล้วมันหลบไม่ทันแน่นอนแบบนี้นะ
เห็นชาวเน็ตเขาก็มาบอกว่าเคยโดนที่เท้าเนี่ยก็รักษานานอยู่เหมือนกัน

แต่บางคนมาคอมเมนต์น่าสนใจทั้งสองท่านบอกว่า

ถ้าหากไปเก็บทุเรียนตามสวนแบบนี้เพื่อป้องกันเบื้องต้นนะ

หมวกกันน็อกเลยไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นผมว่า

หมวกที่ป้องกัน เออหมวก safety ป้องกันพวกสิ่งของอะไรต่างๆที่มันจะมาหล่นโดนหัวน่ะ safety หมวก

ใช่ฮะ นี่นะฮะก็นะฮะ เออ
บางคนก็บอกว่าวิธีรักษาเบื้องต้นทุเรียนตกใส่เนี่ย
บอกให้เอายางทุเรียนทาแผลจะได้ดีขึ้น

ยังไงก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย

งอนดิงอนแล้วก็พูดพูดพูด
บนเรียกได้ว่ามาเป็นชุดแบบเต็มคาราเบล
ถามว่าบ่นอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

แม่เอาจริงนะเวลาผู้หญิงเขางอนเนี่ย
เขาก็จะมีวิธีการแสดงออกที่หลากหลาย

แต่ถ้าบ่นเยอะบ่นมากบ่นยาวบางที

คงจะต้องใช้วิธีการใหม่ แบบอื่น

ตมลคลคกมลตมก.

เต็งรักเขาน้อยลงเขาก็ไม่รักเต็งแล้วเหมือนกัน

จบแบบนี้เลยเหรอ

ก็เล่นด่าแบบนี้ด่าแบบสอสอ

ล้อเล่นกันแซวเล่นกันกับแฟนเขาแล้วมั้ง

ทำคอนเทนต์สนุกผมว่าแบบนี้แหละดี
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่แบบขัดข้องหมองใจกัน
พอได้มาดูคลิปพวกนี้ที่ทำร่วมกันแล้วเนี่ย

งอน นะคะแต่ถ้า พูดถึงตัวย่อดิฉันนึกถึงสิ่งนี้ ฟหกดเอกอาสว คุณแปลได้ไหมเอ้าเอ อ อะไร อะไรฮะ เรื่องของมึง

เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว นี่ไงตอนเรียนพิมพ์ดีดสมัยมัธยมจะต้องมานั่งท่องตัวพิมพ์ดีดแป้นพิมพ์

แต่เรื่องนี้อยากให้รู้อยากให้ดูกัน
เวลาสาวเขาจะต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวไง
ต้องแต่งหน้าตั้งแต่เช้ามืด

ทุกอย่างให้กับเจ้าสาวแล้วค่ะ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงเรียกเขาหน่อย มาแต่งหน้าเจ้าสาวจ้า หมาเห่า หมา เจ้าสาวตื่นหรือยังคะ อุ้ย มา มาตามเจ้าสาว เงียบกริบ ปลุกเจ้าสาวเนี่ยแหละบอกช่างมา
ถึงหน้าบ้านแล้วตื่นหรือยังคะเจ้าสาว งานคุณนะคะ ตื่นได้แล้ว
เอางี้ง่ายถ้าหากว่าเจ้าสาวยัง
ไม่ตื่นก็พูดไปแหละบอกว่า เจ้าสาวคะช่างมาแต่งหน้าจ้า ตึงตึง ตึงตึง อะ ทำให้ เป็นขบวนไปเลย ทีนี้เจ้าสาวตื่นแน่ ว่า ตึงตึงตึงตึง ตึง ตึงตึง อ๋อสะดุ้งเลยนึกว่าขบวนขันหมากมาถึงแล้ว เออ ค่ะใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งดราม่ากันไปนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย

เข้าไปแต่งเจ้าสาวถูกไหม ไปค่ะเจ้าสาวอาจจะกำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ก็ได้

แต่งออกมาสวยสดงดงามทันเวลา

พอดีก็ยินดีกับบ่าวสาวคู่นี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าช่างงานนี้รับสองจ๊อป
จ๊อปปลุกเจ้าสาวและจ๊อปแต่งหน้า

เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์สวยงามค่ะ

ค่ะสวยหล่อคู่กัน

วันนี้ลากูด้วยคำขวัญวันเด็กหน่อยได้ไหมฮะ ดีครับ
เลยค่ะ คำขวัญวันเด็กสำหรับผมวันนี้ครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดีเป็นเด็กพี่ไหมจ๊ะ

คุณมีอะไรให้ดูปิดท้ายหน่อยไหม

มีไหมฮะ

สุนัขเล่นกับลูกเจี๊ยบนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เราสามคนลาไปก่อน

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ